ปโรเบิร์ตจ๊อปแซนแล้วก็กติก
ถูกแจ้งข้อหาทั้งหมดแล้วนะฮะแตกต่างกันไป ในส่วนของกระติกอย่างที่ทราบเมื่อวานนี้
ข้อหาที่ถูกแจ้งเอาไว้คือเรื่องของการให้การเท็จ
หรือแจ้งความเท็จแจ้งข้อความอันเป็นเท็จ
พอกติกรับสารภาพเมื่อวานนี้พนักงานสอบสวน
นำตัวไปที่อายการนนทบุรีเพื่อส่งฟ้องศาลทันที
เพราะเขารับสารภาพแล้วนี่แต่อายการนนทบุรีเนี่ยตีกลับสำนวน
หลายคนก็เลยสงสัยว่าทำไมอัยการนนทบุรีถึงตีกลับ
เรื่องนี้ทำให้ตำรวจหน้าแตกเลยหรือเปล่า
ตำรวจต้องไปหารืออีกรอบตอนบ่าย
คือเหตุผลเมื่อวานที่ทางอายการท่านแถลงกัน
ก็คือประมาณว่าคดีใหญ่มันยังไม่เสร็จ
แล้วตัดตอนตรงให้การเท็จที่รับสารภาพของกติก
มาฟ้องก่อนเกิดมันมีอะไรที่มันเกี่ยวพัน

หรือว่าสำนวนคดีใหญ่ต่างเนี่ย
มันครบถ้วนชัดเจนเรียบร้อยแล้วหรือยังสำหรับคดีของคุณแตงโมนิดา
เลยอยากให้ส่งฟ้องมาพร้อมกันรวมกันทั้งห้าคนในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ว่าสำนวนที่ตำรวจนำมามอบให้กับอายการเมื่อวานนี้
ในส่วนของ เรื่องการให้การเท็จที่กระติกรับสารภาพเนี่ย
กติกผู้จัดการส่วนตัวเพื่อนสนิทของคุณแตงโมเนี่ย
คนที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าสำนวนที่ตำรวจนำมามอบให้อายการ
ไม่มีความละเอียดนะฮะ หรืออาจเรียกได้ว่า
มีแค่กระดาษไม่กี่แผ่นค่ะคืออายการบอกประมาณว่า
แม่จะถึงขั้นเรียกสำนวนเนี่ยไม่รู้จะเรียกได้หรือเปล่าเลย
มีกระดาษไม่กี่แผ่น ที่สำคัญ เหตุผลที่ตำรวจอ้างอิงมา
สอดคล้องกับข้อหาแจ้งความเท็จของกระติกเนี่ย
ตำรวจแค่เพียงระบุว่ากระติกรับสารภาพว่าแจ้งความเท็จเท่านั้น
และตำรวจก็นำกระติกมาส่งฟ้องเลย เป็นการส่งฟ้องด้วยวาจาด้วยนะ ค่ะ
คุณเข็มมาสอน คือส่งฟ้องด้วยวาจาก็เหมือนกับ
เราเดินไปโรงพักแล้วก็แจ้งว่าคนนี้ทำผิดเขารับผิดแล้วนะ
ตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันรับแจ้งอะไรไว้เหมือนกับมีการรับทราบเรื่อง
แล้วก็นำตัวมาส่งฟ้องด้วยวาจาซึ่งทางอายการบอกว่าโอ้โหอย่างนี้เนี่ย
มันไม่เรียกว่าเป็นสำนวนด้วยซ้ำ แล้วหากเมื่อวานอายการรับฟ้อง
เท่ากับว่าหลังจากนี้หากสืบทราบเพิ่มเติม
ว่ากระติกมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดมากกว่าการแจ้งความเท็จ
หรือให้การเท็จ ก็จะไม่สามารถดำเนินคดีย้อนหลังอะไรได้
ก็เลยมีความเห็นไม่รับกระดาษไม่กี่แผ่นในการรับสารภาพเรื่องการให้การเท็จของกติก
แล้วก็มองว่าการที่ตำรวจรีบส่งฟ้องเหมือนกับตำรวจเนี่ย
ทั้งที่จริงแล้วคดีใหญ่คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
หากตำรวจทำงานอย่างรอบครอบละเอียดครบถ้วน แล้วตั้งใจทำสำนวนเนี่ย
คือจะส่งฟ้องช้ากว่านี้มันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย
ไม่เห็นต้องรีบแบบ สารภาพปุ๊บ ส่งฟ้องปั๊บอะไรแบบนี้เลย
นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าเมื่อวานนี้นะครับ ที่พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร
การตำรวจภูทรภาคหนึ่งมากับพนักงานสอบสวนคดีการเสียชีวิตของ
คุณตังโมมาพบพนักงานอายการจังหวัดนทบุรีเนี่ยหารือกันอยู่
ชั่วโมงกว่านะฮะหลังจากอายการตีกลับสำนวนของกระติกมาเนี่ย
ซึ่งการเข้าพบกันทางตำรวจเนี่ยก็ถูกอายการซักถามถึงความ
รีบร้อนในการส่งฟ้องผู้ต้องหาเป็นการส่งฟ้องด้วยวาจาและ
ก็ความไม่รอบครอบในการทำคดีใหญ่ของคุณแตงโมทั้งทั้งที่คดี
ยังมีพิรุษ แล้วก็ให้ไปสอบสวนมาใหม่แบบไม่ต้องรีบเพื่อหา
ความจริงและความยุติธรรมให้เกิดขึ้นแล้วห้าคนบนเรือเนี่ยจะ
ต้องถูกดำเนินคดีอย่างยุติธรรมและเท่าเทียมตามข้อเท็จจริง
ที่ปรากฏ หลังจากการหารือผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง ก็ออก
มาแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวตอนนั้น ท่านก็บอกสั้นๆบอก
ว่ามาขอคำปรึกษาเรื่องคดีกับทางอัยการนนทบุรีแล้วก็กลับ
ไปที่โรงพัก อ่านี่นะฮะเรื่องตีกลับสำนวนเมื่อวานนะครับ ค่ะ ค่ะส่วน
เรื่องของการแจ้งข้อหาเนี่ยค่ะเราได้ข้อมูลมาจากทนาย
เดชากิติวิทยานันทนายความทางฝั่งผู้เสียหายก็คือทนาย
แม่ตัวจริงเนี่ยนะคะ ทนายเดชาบอกกับครับ

สองโมงจะไปกับคุณแม่ของคุณแตง
การสอบสวนภาคหนึ่ง เพราะว่าได้
รับแจ้งจากตำรวจว่าจะมีการแจ้ง
ข้อกล่าวหาเพิ่มค่ะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มกับห้าคนบน
พี่น้องสื่อมวลชนหลายครั้งนะครับ ว่าถ้าคุณวันไหนพาคุณแม่ออกจาก
บ้านนะคุณแม่เป็นนางเอกผมบอกแล้วนะคนจะต้องถูกดำเนิน
คดีเพิ่มทุกครั้งเอาแค่นี้ง่ายพรุ่งนี้ก็พาคุณแม่ออกไปนะ
ไปที่กองคับการสืบสวนภาคหนึ่ง นัดไว้ สิบสี่นาฬิกา
ก็คือจะไปให้การเพิ่มเติมนะครับนะ
เกี่ยวกับการกระทำความผิดที่พนักงานสอบสวนพบนะครับ
ส่วนจะมีการแจ้งข้อหาอะไรแจ้งกับใครนั้น
เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเพราะว่าเรามีหน้าที่ไปแจ้งความ
และให้การต่อพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมในฐานะผู้เสียหายนะครับ
พอเราแจ้งเรียบร้อยแล้วพนักงานสอบสวนเขาก็จะแจ้งข้อหากับคนบนเรือ
ห้าคนซึ่งไม่รู้ว่าคนไหนจะเป็นคนที่ถูกหวยหรือโชคดี
คนที่ไปวิจารณ์คุณแม่เนี่ยนะเตรียมตัวให้ดีนะ
ทำไมฮะ แม่จะแจ้งความเอาผิดกับคนที่วิจารณ์แม่ด้วยนะ เหรอ
แม่บอกว่าก็จะแจ้งความแหละใครที่ไปวิพากษ์วิจารณ์แบบเสียหายหาย
อยากจะให้ไปอยู่ในคุกกันให้ทั่วหน้า

ได้รับ โทรศัพท์จากคุณ
แม่ให้ดำเนินคดีกับคนที่ด่าคุณแม่
นะครับนะโดยจะเริ่มทยอย
ฟ้องตั้งแต่อาทิตย์นี้เป็นต้นไปแล้วก็ฟ้องไปเรื่อย
นะเพราะว่าได้ให้เวลากับพวกหิวแสงมานาน

หิวแสงยังคงด่าคุณแม่นะครับใส่ความ
หมิ่นประมาทให้ได้รับความเสียหายทุกวันโดย

ดำเนินคดีไปเรื่อยๆครับนะครับ อืม งานนี้คุณแม่เอาแน่ เอาแน่ครับ ขอให้ทุกคนสบายใจได้ว่าทุกคนจะได้รับหมายสารและได้ติดคุกกันอย่างเท่าเทียมกัน จุ๊กรู มีจุกรูทิ้งท้าย

จะรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น
แต่คุณแม่ของคุณแตงโมบอกว่าไม่รับคำขอโทษเป็นเงินสด